คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้ร้านอาหารญี่ปุ่นมีแนวโน้มเติบโตขึ้นร้อยละ

ทำให้ผู้ประกอบการต้องคงเรื่องของคุณภาพ

แล้วก็ต้องทำตลาดด้วยเรื่องของราคา

ติดตามพร้อมกันกับรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
ทำให้เนื้อปลาที่แล่ออกมาทีละชิ้นทีละชิ้น ได้รูปที่สวยงามพอดีคำสดสดค่ะ
เมนูเซ็ตซาซิมิรวมจะประกอบไปด้วยแซลมอนที่ส่งตรงจากนอร์เวย์
ทูน่าจากทะเลอันดามัน ปลาฮามาจิและเอ็งกาวะ
กุ้งหวานฮามาอีบิ หอยปีกนก
หนวดหมึกยักษ์เห็นแล้วน้ำลายสอเลยล่ะค่ะ
ความสดของปลาในเซตนี้จะเป็นจุดขายของร้านโนบุค่ะ
ที่ทำให้ลูกค้าหลายคนติดอกติดใจมาตั้งแต่เปิดร้าน
ถุดิบนำเข้าจากแถบยุโรปและญี่ปุ่น
ทำให้มั่นใจได้ว่าร้านนี้คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพดีมาเสิร์ฟให้ลิ้มลอง
ในเซตที่เรานำเสนอวันนี้ก็จะเป็นชุด ชุดประดิษฐ์ชุดใหญ่ของเรา
ก็จะมีอยู่ประมาณเจ็ดอย่าง ก็จะมี ฮามาจิ อากามิ แซลมอน
แล้วก็กุ้งหวานอามาอิบิ แล้วก็ฮอกกี้ไง แล้วก็เอ็นกาวา
ทั้งหมดก็เจ็ดอย่างของทุกทุกอย่างที่เราจัดอยู่ในนี้
ก็จะเป็นปลาที่นำเข้าเข้ามา ก็ ของจะสดใหม่ทุกวัน
ก็ประมาณสองวันก็จะเข้ามาครั้งหนึ่งที่ร้านเรา
พระเอกคือปลาทูน่าค่ะคุณภาพดีไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่น
ความพิเศษอยู่ที่เนื้อปลาจะแน่นไม่เลี่ยนแถมมันน้อย
เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ
อย่างเด่นของเราก็จะเน้น ปลาทูน่า
เพราะว่าตั้งแต่เริ่ม เปิดร้านมาเราก็จะ เน้นทูน่าตัวนี้ตลอดเลย
เพราะว่าเราจะได้ปลาทูน่า พันธุ์ที่เราใช้นี่ก็คือ พันธุ์บิ๊กอาย
ก็จะจับ ที่อันดามันบ้านเรา
คนญี่ปุ่นก็จะชอบมากที่ประเทศญี่ปุ่นก็จะชอบพันธุ์ บิ๊กอายเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นเนื้อที่อร่อย อร่อยกว่าพันธุ์ Yellowfin พวกนี้
เนื้อจะแน่นกว่า เราก็
ก็จะส่งส่งเข้ามาให้เราที่ร้าน
ลับการหั่นปลาดิบจะต้องใช้ประสบการณ์ของเชฟ
เพื่อไม่ให้ปลามีกลิ่นคาวเนื้อไม่แตก
เมื่อตักเข้าปากก็อร่อยได้แบบเต็มปากเต็มคำ
อย่างแร่ปลานี่ เราก็
ทางเราก็จะมีการฝึก การแล่ปลาให้ถูกวิธี
ถ้าแร่ปลาไม่ถูกวิธีหรือแร่ ทำออกมาแล้ว
ปลานี่จะมีเลือดใช่ไหมครับมีเลือด

เราก็จะมีวิธี แนะนำ กุ๊กทุกคนว่า
การแล่ต้องแล่ยังไง
ที่จะไม่ให้ปลาคาวไม่ให้ปลาแตก
ที่นี่ยังมีเมนูซูชิอาหารจานร้อนสไตล์ญี่ปุ่น
ทั้งย่างทอดหม้อไฟหรือว่าจะเป็นเมนูข้าวและบะหมี่นะคะ
อร่อยเข้มข้นได้ในสไตล์โอซาก้า
อาหารขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ นอกจากจะเป็นของสด

อย่างสองเมนูที่อยู่ข้างหน้านี้นะคะก็คือ

นะคะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นหมูนะคะที่ตุ๋นนะคะ

รับรองว่าเมนูเนี่ยเด็ดสุดยอดเลยค่ะ
เพราะว่ามาจากสูตรต้นตำรับของประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ
ไปดูกรรมวิธีทอดกุ้งชุบอัลมอนด์ค่ะ
เชฟจะหย่อนกุ้งที่คลุกเคล้าอัลมอนด์ลงกระทะในน้ำมันร้อน
จนเหลืองกรอบและซอสกวางตุ้ง
ส่วนหมูตุ๋นบูตาคาโบริตุ๋นจนเปื่อยน่าลิ้มลอง
เสิร์ฟพร้อมกับขิงหั่นรากบัวกระเทียมและผักกวางตุ้ง

ยังมีเมนูโบราณนับร้อยรายการค่ะ
รวมทั้งร้านก็จะประมาณสามร้อยกว่าเมนู
ราคาเริ่มต้นที่ สองร้อย บาทขึ้นไป
นอกจากความคุ้มค่าเรื่องคุณภาพอาหาร
ทางร้านยังร่วมโปรโมชั่นกับธนาคาร
ให้ลูกค้าคุ้มราคาอีกด้วย

สำหรับลูกค้าที่ถือบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพ
เราก็จะมีส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองสาขา
ทั้งทองหล่อ สาขาทองหล่อแล้วก็สาขาเควิเลตครับ
มาใช้บริการอย่าง สาขาทองหล่อ
เราก็จะเปิด สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสอง
แล้วก็เปิดอีกทีก็ หกโมงเย็นถึงตีหนึ่ง
สาขาเควิเลสเราก็จะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด โมง

ทุกวันครับจะไม่มีเบรกสาขาเควิลเลจ
ถ้าอยากจะลิ้มลองอาหารญี่ปุ่นแท้
รสชาติดีวัตถุดิบมีคุณภาพ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน